แสข่าวที่มีมาอย่างต่อเนื่องของซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองอดีตกุนซือทีมชาติไทยนะคะ
ว่าอาจจะไปรับงามคุมทีมชาติเวียดนาม
แถวว่านหวานะคะเว็บไซต์ข่าวของเวียดนามก็เปิดเผยค่ะว่า
ซิโก้เกียรติศักดิเสนาเมืองนะคะที่เพิ่งจะรับรางวัลโค้ชยอดเยี่ยมแห่งปีของอาเซียน
ออกมาปฏิเสธที่จะรับงานคุมทีมชาติเวียดนามแล้วนะคะ
พร้อมที่จะทุ่มเงินค่าจ้างให้กับอดีตกุญสือทีมชาติไทยที่เพิ่งจะลาออกค่ะจาก
โดยแหล่งข่าวระบุนะคะว่าซิโก้ยืนยันว่าจะไม่รับงานให้กับทีมชาติอื่น
ที่เป็นคู่แข่งของประเทศไทยค่ะ

แหล่งข่าวก็เปิดเผยว่าจุดหมายปลายทางใหม่ของซิโก้เกียรติศักดิเสนาเมือง
อาจจะเป็นเปอร์ซิสบันดุงนะคะทีมยักษ์ใหญ่ของอินโดนีเซีย
พร้อมจะทำตามคำเรียกร้องของแฟนบอล
ซึ่งอยากจะเห็นอดีตดาวยิงทีมชาติไทยไปรับงานคุมทีมค่ะ
ในฐานะอันดับสองที่ดีที่สุด หนึ่งในห้าทีมจากทั้งหมด สิบ กลุ่มค่ะ
หลังจากเมื่อวานนี้ก็เอาชนะสปปลาวไป สี่ ประตูต่อหนึ่งคว้ารองแชมป์กลุ่ม จี นะคะ
ล่าสุดมีการเปิดเผยค่ะว่าการแข่งขันในรอบสุดท้ายอาจจะเจองานหนักค่ะอย่างอิหร่าน ญี่ปุ่น รวมถึงอิรักแชมป์เก่าด้วย
ซึ่งวัดจากผลงานครั้งที่แล้วค่ะ โดยในครั้งที่แล้วไทยตกรอบแรกนะคะ จากการเสมอหนึ่งนัดแพ้สองนัดไม่ชนะใครเลย
ซึ่งในโถที่หนึ่งค่ะก็มีอิรักนะคะแชมป์เก่า อิหร่านรองแชมป์เก่า ญี่ปุ่น และก็มาเลเซียเจ้าภาพค่ะ
ขณะที่ฟุตบอลรายการต่อไปที่ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง จะถ่ายทอดสดเอาใจแฟนๆกีฬาในช่วงต้นเดือนตุลาคมนะคะ
มีเกมที่จะบุกไปเยือนเมียนมานะคะวันที่ ห้า ตุลาคม เข้าสัญญาณถ่ายทอดสด สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีค่ะ